ไปดูรอยแผลในบุคคลที่อยู่บนเรืออย่างคุณจ๊อป
ถอดเสื้อหลังจากที่ไปออกรายการกับคุณหนุ่มกัญชัย

นักข่าวไปเห็นเขาแล้วก็ไปถาม

เขาไม่โอเคนะที่จะมาถามแบบนี้

คือผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปถามผู้สื่อข่าวของทาง ทางช่องสามนั่นแหละที่เขาไปเห็นรอยแผลนี้ของคุณจ๊อบนะต้องขออนุญาตอ้างถึงนิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่าคือตอนนั้นน่ะ
นักข่าวไปเห็นเพราะนักข่าวก็พยายามไปสัมภาษณ์

เห็นเอ๊ะทำไมเนี่ยด้านหลังด้านหลังไหล่ทางขวาคุณจ๊อปเนี่ยมันมีรอยแผลอยู่
นะครับนะฮะก็เลยไปถาม

คือตอนแรกเนี่ยจบรายการจะพยายามไปสัมภาษณ์

คุณจ๊อปเองก็เลยเอาเสื้อที่ใส่ในวันที่ร่องเรือมาให้ดู

ตามที่โซเชียลเขาสงสัยอะไรแบบนี้

มันมีรอยแผลที่ตัวคุณจ๊อปเป็นจ้ำ

มีรอยขีดขวนที่มันตกสะเก็ด

ก็เลยถามว่าคุณจ๊อปรอยแผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ

คุณจ๊อปก็ตอบว่าผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละ

นักข่าวก็ถามต่อว่าล้มยังไง
ล้มยังไงให้มีรอยขีดขวนที่คอ

หลังจากนั้นคุณจ๊อปเริ่มมีอารมณ์ขึ้นมา
แล้วพูดขึ้นมาว่าถามแบบนี้ผมไม่โอเคเลยนะ

ทีนี้แม้ผู้สื่อข่าวพยายามจะอธิบายว่า

แต่ว่าอยากให้อธิบายนิดนึงว่าล้มแบบไหน

แต่คุณจ๊อปไม่ให้สัมภาษณ์ต่อแล้ว
หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวก็เลยไปคุยกับคุณปอ
ระหว่างนั้นคุณจ๊อปมาบอกคุณปอว่า

และขอให้นักข่าวลบคลิปสัมภาษณ์ออก
และลบภาพไม่อยากให้มันเป็นประเด็นใหม่
เพราะที่ผ่านมามันก็ประเด็นเยอะมากพออยู่แล้ว

สุดท้ายแล้วผู้สื่อข่าวต้องลบภาพทิ้งนะครับคุณปอยืนดูอยู่และปฏิเสธจะให้สัมภาษณ์ใหม่เลยแล้วบอกว่าพูดไปหมดแล้ว ประเด็นทั้งหมดที่
ผมบอกไปเนี่ยผู้สื่อข่าวคนนั้นที่อยู่ในเหตุการณ์เขามองว่าเรื่องนี้มันน่าจะอธิบายได้ว่ารอยแผลมันเกิดจากรอยแผลอะไร

แล้วทำไมตำรวจถึงไปตรวจร่างกาย

ไม่พบรอยแผลที่ตัวของจ๊อปเลยล่ะ
คือตำรวจเนี่ยเอาตัวห้าคนไปตรวจสอบใช่ไหม ค่ะ

แต่นักข่าวเห็นว่ามันมีรอยแผลที่ตัวของจ๊อปนะ

ทีนี้เนี่ยซึ่งชาวเน็ตเองก็ออกมาจับผิดภาพต่าง
ว่าที่ปอเองก็มีรอยขีดขวดที่ต้นแขนขวาเหมือนกันนะ
เลยแขนเสื้อขึ้นไปมันเห็นชัดเจนเหมือนกัน

ส่วนแซนเองเนี่ยก็มีรอยฟกช้ำที่แขนด้านในเหมือนกัน
ฝั่งซ้ายเลยข้อมือมาเล็กน้อย
บริเวณขมับซ้ายก็มีรอยยาวคล้ายกับรอยเล็บเหมือนกันนะ
ส่วนจ๊อปเองเนี่ยมันก็มีประเด็นที่ว่า
ฟกช้ำที่ด้านหลังแขนด้านขวาใกล้รักแร้เนี่ยมันก็มี

รวมทั้งที่แผลด้านซ้ายด้วยนะฮะ
อันนี้มันก็คือเป็นการเอาภาพต่าง
ตอนเข้าไปทำแผนตอนให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ย
เอามาจับผิดเอามาวงว่าเนี่ยมันก็มีรอย
แต่ตอนตรวจสอบแล้วทำไมถึงบอกว่าไม่มีรอยแผลตามตัวของเพื่อนทั้ง
คนใช่ค่ะนักข่าวไปถามผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
พลตำรวจโทจีรพัฒน์ภูมิจิตรนะคะว่าเอ๊ะทำไม
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วไม่เอาตัวทั้งห้าคนมาตรวจร่างกาย
ท่านบอกว่าตอนนั้นไม่มีใครตกเป็นผู้ต้องหาทั้งหมดคือพยาน
ทีนี้ครั้นว่าจะไปตรวจสอบร่างกายของพยานต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าตัว
นี่เป็นที่มาว่าทำไมถึงไม่มีการตรวจร่างกายของทั้งห้าคนตั้งแต่ต้น
ทีนี้มันมีข้อมูลที่น่าสนใจเพราะเมื่อวานเนี่ยนอกจากจะมีการแถลงข่าว
ผลการชนะสูตรพลิกศพของคุณแตงโมแล้วเนี่ยนะคะแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจบอกว่า
ตรวจห้าคนแล้วมีเพียงหนึ่งคนที่พบร่องรอยบาดแผลก็คือจ๊อป
มีรอยขีดขวนที่แขนแล้วก็รอยช้ำที่ลักษณะคือหลังหัวไหล่
อายุของบาดแผลคุณผู้ชมน่าสนใจนะคะ
อายุของบาดแผลเกิดขึ้นราว ห้าถึงเจ็ด วัน
แสดงว่ามันอยู่ในช่วงที่เกิดเหตุถูกไหมคะ

เหตุการณ์เกิด ยี่สิบสี่ กุมภา

อ่าทีนี้บางคนก็บอกเฮ้ยใช่หรือเปล่า
แต่ทีนี้สรุปแล้วมันไม่ใช่บาดแผล
ที่เกิดจากการต่อสู้หรือว่าการขีดขวนนะคะ
เพราะแพทย์นิติเวศแถลงต่อบอกว่า
ไม่น่าจะเกิดจากเล็บควร
ส่วนรอยช้ำเกิดจากถูกของแข็งกระแทก
แต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นของแข็งชนิดใด

เพราะฉะนั้นสรุปจบบรรทัศน์สุดท้าย
ไม่เข้าข่ายเป็นร่องรอยจากการต่อสู้อ่า

ระหว่างนักข่าวกับคุณจ๊อปและตำรวจ

ก็เป็นการยืนยันว่ามันมีรอยแผลเกิดขึ้นจริง
แต่มันเกี่ยวข้องกับการที่มีส่วน

สรุปจบแล้วคือแพทย์นิติเวศบอกว่า

มันเกิดการต่อสู้บนเรือใช่หรือไม่